ดูคลิปนาทีตำรวจเขาไปล่อซื้อกลุ่มคนค้ายาเสพติดนะฮะ
แล้วก็ไล่ตามจับกลุ่มได้คารถจักรยานยนต์เลยครับ

พอถึงแล้วก็จับกลุ่มทันทีนะฮะ
เป็นคลิปขณะที่ชุดปปศตำรวจภูธรลำปางสนที่กำลังกันกับทหาร
วางแผนให้สายลับนั้นติดต่อล่อซื้อยาบ้าจากนายสุธิชัยช่างล้อ หรือว่านนอายุ สามสิบหก ปี

ก็มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติด
เป็นผู้ค้ามรายย่อยให้กับกลุ่มวัยรุ่นแล้วก็ผู้ใช้บรรยายงานในพื้นที่
โดยให้สายลับนั้นติดต่อล่อซื้อยาบ้าจากในนนท์ห้าเม็ดเป็นเงินห้าร้อยบาทก็เม็ดละหนึ่งร้อยนะครับ
แล้วก็ได้ถ่ายเอกสารธนบัตรลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
โดยนัดหมายซื้อยาบ้ากันที่บริเวณบ้านฟ่อนนะฮะตำบลชมพูอำเภอเมือง
แต่ต่อมานายนนท์นั้นขอเปลี่ยนสถานที่เป็นบริเวณหน้าวัดปงชัย
พอถึงเวลานัดนายนนท์ก็ขี่รถจักรยานยนต์นำยาบ้าไปส่งให้กับสายลับของตำรวจ
เจ้าหน้าที่ก็ขับรถยนต์ไล่ติดตามไปรถของนายนนท์จนสามารถจับกลุ่มนายนนท์ได้
หมู่บ้านปงชัยห่างจากจุดนัดพบจุดแรกประมาณห้าร้อยเมตร
จากการตรวจค้นพบว่าในมือซ้ายของนายนนท์นั้นมีธนบัตรที่ใช้ล่อซื้อ
จึงนำตัวผู้ต้องหานั้นพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนโรงพักเขลานคร
เพื่อไปสอบสวนขยายผลดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เห็นไหมในมือยังมีเงินอยู่เลยนะครับ